พาลงใต้ไปที่อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ช่วงสายสายเกือบเที่ยงค่ะเกิดเหตุคนร้าย
ลอบวางระเบิดทหารชุดที่มีการสับเปลี่ยนกำลังนะคะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคะเป็นภาพโกลาหลหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดขึ้น

เยกันเยกันเร็ว โตโตโตโตหาเบอร์ไหนพี่โต
นี่แหละค่ะภาพความกลาหลหลังจากที่สิ้นเสียงระเบิดนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานสักประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะเกือบเที่ยงแล้ว
ขณะที่ทหารเป็นขบวนรถของทหารชุดสับเปลี่ยนกำลังจากกองพันทหารราบที่หนึ่ง
กรมฐานราบที่สิบห้ารอสิบห้าพันหนึ่งเดินทางจากอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้

ทหารถูกสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บหกนาย

ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ค่ายอิงคยุทธบริหารอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
แล้วก็เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องเศร้าด้วยนะคะ
ก็คือพลทหารอัธพลพลายชนะ
ท่านนี้ถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณด้านหลังขวา

ซึ่งเสียชีวิตหลังจากที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์คนร้ายไม่ทราบจำนวน

น้ำหนักประมาณสิบกิโลกรัมบรรจุในถังแก๊สปิ๊กนิก
สะเก็ดระเบิดเป็นเหล็กเส้นตัดท่อนจุดด้วยชนวน
ระบบวิทยุสื่อสารผูกติดไว้กับต้นไม้บริเวณเกาะกลางถนน
ทีนี้หน่วยข่าวด้านความมั่นคงคาดว่า
น่าจะเป็นการตอบโต้ของกลุ่มแนวร่วมก่อความไม่สงบ
ในพื้นที่สี่อำเภอชายแดนของจังหวัดสงขลา
ที่มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ถูกแกนนำเนี่ย
แก่นำถูกวิสามันไปเมื่อช่วงค่ำของวันที่หกกันยายนที่ผ่านมา
กลับมาแก้แค้นนะคะในพื้นที่อำเภอเทพา
เพื่อเป็นการแก้แค้นแล้วก็แสดงศักยภาพแสนยานุภาพ
รวมทั้งอาจจะเป็นการต้อนรับการมีการสับเปลี่ยนกำลังของทหาร
ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งสำคัญของฝ่ายความมั่นคงอีกด้วยค่ะ

ทีนี้หลังเกิดเหตุนะคะพลโทเกลียงไกรศรีรักษ์
แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่
ได้มีการกล่าวแสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิต
กำชับให้ส่วนที่เกี่ยวข้องดูแลเรื่องของสิทธิสวัสดิการ
ตลอดจนจัดการศพอย่างสมเกียจที่สุด
ต่างแสดงความอาลัยต่อการพลีชีพของทหารกล้า
ที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ